ขณะที่บาเซโลน่านะครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
กับสองนักเตะใหม่ที่ได้รับเบอร์เสื้อหลังจากที่พวกเขานั้น
เซ็นมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วครับ อาดาตูรานกับอเล็กซ์บิดาวสอง
ดาวเตะตัวใหม่ของบาเซโลน่าครับได้รับเบอร์เสื้อลงแข่งขันอย่างเป็นทางการ
สักทีครับหลังจากเตรียมประเดิมสนามลงช่วยต้นสังกัดในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้
โดยทั้งคู่นั้นจูงมือเข้าสู่ถิ่นคำนูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา
แต่ยังไม่มีโอกาสในการลงรับใช้สโมสรแม้แต่นาทีเดียวครับ
ทำให้พวกเขานั้นมอบหมายเลขเสื้อให้กับทั้งสองคนทันทีสำหรับลงเล่นในช่วงครึ่งซีซั่นหลังที่เหลือครับ